มาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าเอาจริงนะคะเราก็นำเสนอข่าวคราวของคู่รักหมากคิมกันบ่อยครั้ง
โมเมนต์สวีทเยอะมากนะคะจนกระทั่งเราก็อยากเชียร์เขาแต่งงานโดยเฉพาะทริปก่อนหน้านี้ที่เขาไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะคะ
หลายคนก็บอกว่าแต่งเลยแต่งเลยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูอีกโมเมนต์หนึ่ง เรียกว่าอบอุ่นเรียบง่าย แล้วก็มีความสุขมากจริงๆที่ได้ดูคุณผู้ชม คือตอนนี้นะคะคุณหมากปริญเนี่ยพาน้องคิมกลับบ้านที่เชียงใหม่ค่ะ ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว แล้วก็ต้องบอกว่าน่ารักมากจริงๆค่ะ แล้วหมากเอ้ยคุณผู้ชมดิฉันดูไลฟ์สดเขาอยู่หค่ะ อืม ค่ะอืมใช่ จะบอกว่าห มากเนี่ยนะ ยิ่งแบบว่าอยู่วงการไปนานๆ น้าใสมากเรือน ขวัญ โอ้โ ห
ไลฟ์ผ่านไอจีพูดคุยกับแฟนค่ะพูดเพราะว่าแฟนก็คิดถึงเนี่ยละค่ะแล้วก็คือก่อนหน้านี้ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยค่ะหมากไลฟ์ไฟนะคะเราก็จะได้เห็นความน่ารักเต็มไปหมดค่ะเพราะว่าอยู่กันทั้งครอบครัวเลยมีน้องหมาเนี่ยค่ะเดินเล่นแล้วอยากจะบอกว่าภาคเหนือตอนนี้น้องมันน่าหนาวแล้วอากาศดี
ครอบครัวเลยค่ะหมากคิมก็เดินด้วยกันเนี่ยเหมือนแบบว่าที่สะใภ้อะ อืม ไลฟ์สดกันไปพูดคุยกับแฟนคลับกันไปนะคะหมากบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ได้กลับมาพักผ่อนกับครอบครัวที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และก็ได้อยู่ร่วมฉลองวันเกิดของคุณแม่ด้วยค่ะระหว่างไลฟ์สดไปนั้นคุณผู้ชมก็มีโมเมนต์หนึ่งน่ารักมาก คครอบครัวเดียวกัน อืม อืม อืมือน้องคิมเนี่ยด้วยความที่เป็นว่าที่สะใภ้

ก็พยายามอยากฝึกอยู่นะคะ ไปดูความน่ารักน่าเอ็นดู
คนเหนือเจ้า ค่อยเป็นคนเหนือเจ้า มันบอแมนเออค่อยนั้นมันภาษาอีสานลูก

เออแบบนี้นะคะแต่ว่าน่ารักจริงค่ะ
สาวลูกครึ่งแท้เลยค่ะอยากหัดอู้กำเมืองเนอะ
ก็เลยแบบว่าเรียกตัวเองว่าเป็นค่อยเป็นซะงั้นนะคะ
แต่ว่าก็น่ารักนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
แล้วอย่างที่บอกไปนะคะกลับมาฉลองวันเกิดกับคุณแม่ของน้องหมากเนี่ย
ก็เลยได้เห็นภาพน่ารักค่ะ

พร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งน้องคิมนะคะนอกจากเอ็นจอยกับบรรยากาศ
แล้วนั้นนะคะ เดี๋ยวดิฉันให้ดูว่าเขา enjoy กับอะไรนี่นะคะ เพราะว่าอาหาร ภาค เหนือมันน่ากินจริงๆ เรียกว่า โอ โห น้ำลายไหลค่ะคุณผู้ชม โอ้โฮ อาหารเหนือ อยาก กินน่ะ ปูอ่อง ปูอ่องอุ๊ย น้ำพริกหนุ่ม เงี้ย โอ้โฮ อัน้ นี้อะไรอ่อม มันปู เออ

จึงไม่แปลกใจนะคะที่คิมเบอร์รี่เนี่ยเขาจะโพสต์นะคะคลิปนี้นะคะ
เป็นครอบครัวอบอุ่นนะคุณผู้ชมนะ
คู่นี้ว่าหวานอบอุ่นแล้วนะคะ
วงการบันเทิงเรายังมีคู่รักอีกหลายคู่นะคะบางคน